ชาวเราชาวกระบะนั่งท้ายเด้อเด้อ สวัสดีค่ะทุกคนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
อากาศร้อนแบบนี้ก็เลยอยากจะพาขึ้นรถกระบะไปเที่ยวบางแสนไปเล่นน้ำกันสักหน่อยคลายร้อนกันสักหน่อยเนาะ
แต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะว่าตอนนี้ในแคปนั่งได้สามีในตรงนี้ตรงนี้
นั่งได้ สาม ส่วนกระบะตัวเนี้ยที่ดาวยืนอยู่เนี่ยนั่งได้
แต่มีข้อแม้อยู่เหมือนกันเดี๋ยวเล่าให้ฟัง

โดยเฉพาะช่วงนี้ยังคงมีหย่อมความร้อนทางตอนบนของประเทศแบบนี้
อบอ้าวมากอุณหภูมินู่นทะลุสี่สิบองศาเซลเซียสไปเลยค่ะ
ส่วนเรื่องของฝนค่ะณวันนี้นะคะทางตอนบนของประเทศ
ไม่มีฝนเลยเห็นไหมคะไม่มีเมฆไม่มีฝนอะไรเลย
แต่ตอนบ่ายมีฝนเข้ามาฮะในภาคใต้ตอนล่างนะคะ
แล้วย้ำว่าถ้าฝนมาช่วงนี้จะเป็นฝน
ฝนตกลมแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า